มีกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือข่าวเล่าอ้างออกมา
ว่านุ่มอเล็กกับเต้ยจรินพรเขามีระยะห่างกันแล้ว

ไม่รู้สึกว่าลิฟต์ออกเลอะปากหรือเปล่าเมื่อกี้
เขาบอกว่าไม่ทันได้ตั้งตัวสำหรับคู่นี้เนี่ย
ซึ่งพอไปถามหนุ่มอเล็กก็ตอบแต่ว่า
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จริงครับ
นี่แหละค่ะบรรยากาศที่นักข่าวกำลังถามหนุ่มอเล็กอยู่นะคะ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่บรรยากาศอันนี้เป็นภาพเก่า

เนี่ยตอนนักข่าวไปถามหนุ่มอเล็กนะ
หนุ่มอเล็กเขาก็ออกอาการอึกอักพูดไม่เต็มปากไม่เต็มคำว่าความสัมพันธ์ของเขากับเต้ยเนี่ยกำลังมีปัญหากันจริงหรือเปล่า

คุณเออเรื่องก็เพิ่งเกิดขึ้นเนอะ
ใช่นักแสดงหนุ่มอเล็กเขาก็บอกนะคะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็ทำงานหนัก

มีแต่เพียงการพูดคุยผ่านโทรศัพท์สั้นเท่านั้นและส่งข้อความหากัน
แต่ยืนยันว่าไม่มีปัญหาเรื่องมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างแน่นอนอันนี้ตัดออกไปได้เลย
ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่จะเป็นไปในทิศทางไหน
เจ้าตัวก็ยังไม่สามารถให้คำตอบได้เพราะยังต้องหาเวลาเพื่อเจอแล้วก็เคลียร์กันก่อน
มันก็เป็นช่วงเวลาที่เราทำงานกันหนักทั้งคู่ครับ

ก็ ก็ มันก็ ก็ ไม่รู้ครับผมไม่รู้ครับคุยกันอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่มันไม่ได้เจอกันแค่นั้นเองครับ
ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้จริง เข้าใจว่าสถานะมันยังคลุมเคลืออยู่ใช่ไหมคะตอนนี้

ผมอยากจะตอบคำถามได้แต่ผมไม่รู้จริงครับ